หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพหานคร

อยากจะให้ย้อนกลับไปดูเพราะวันนี้ไผ่ดาวดิน
เพิ่งได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะคะ

ปล่อยตัวชั่วคราวไผ่ดาวดินค่ะ
คือก่อนหน้านี้ค่ะสารอาญา
ยกคำร้องประกันตัวไผ่ดาวดิน

คือภัยดาวดินเนี่ยถูกจับสิบสามตุลาคม
พร้อมกับพวกรวมยี่สิบคน

ที่พยายามยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว
แต่สารท่านไม่อนุญาตนะคะ

มีพฤติการหลบหนีหรือไปยุ่งเหยิง

ก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหา

คดีละ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ
คือก่อนหน้านี้ศูนย์ธนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน

นางสาวเบนจาแสงจันทร์สสพักก้าวไกล

จะนำหมายปล่อยไปปล่อยตัวไผ่
เรือนจำพิเศษภายในวันนี้

ก็ไปเฝ้ารอปักหลักอยู่ที่ด้านหน้านะคะ

ชูสามนิ้วให้กำลังใจกันนะคะ
ไผ่เองนี่ค่ะก็ขึ้นรถขยายเสียง
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ
แล้วก็ยืนยันว่าจะร่วมต่อสู้

ค่ะ เราจะกดดันให้ปล่อยตัวเพื่อนเราอีกเจ็ดคนใช่ไหม ประยุทธ์จันทร์โอชาสบตาผมไว้ ประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าไม่ออกในวันพรุ่งนี้ พวกเราไม่กลับ
พวกเราจะลุยต่อ และพวกเราจะสู้จนกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาจะออกไปใช่ไหม

ยืนยันว่าจะยังคงเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อค่ะแม้จะมีคดีติดตัวอยู่หลายคดี
แต่ก็จะเดินหน้าต่อไปนะคะเบื้องต้นจะมีการปักหลัก จากอยู่ที่นี่นะคะ
จากนั้นก็มีการประชุมแล้วก็มีการเคลื่อนไหวไปตามสถานที่ต่าง
หลักสำคัญก็คือสิ่งที่ต้องการอันดับแรกเลยก็คือนายกรัฐมนตรีจะต้องลาออกค่ะ
ที่นี่แล้วก็เดี๋ยวประชุมกันเดี๋ยวเราจะประชุมกัน
ก็ทุกการเคลื่อนไหวทุกวิถีทางที่จะไล่ประยุทธ์ได้เราจะทำทุกวิถีทาง
โดนโดนต่อยโดนอะไรนี่รอยรอยขูดก็ยังมีอยู่เลย
นี่รอยขูดนะครับรอยขูดที่ที่จากการอุ้ม

คือไผ่ดาวดินเนี่ยนะคะถูกจับเมื่อสิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
ความผิดสิบสองข้อหานะคะยกตัวอย่างนะคะ
เช่นมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป

ฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกรฉุกเฉิน
นุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมกันในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรค
เป็นหัวหน้าหรือผู้มีหน้าที่สั่งการ
ในการกระทำความผิดมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองเป็นต้น

ภัยดาวดินโดนมากกว่าคนอื่นสองข้อหา
ก็เลยรวมแล้วเป็นสิบสองข้อหานะคะ
เอาเป็นว่าณขณะนี้เนี่ยกลุ่มรัศดรหกสาม
ซึ่งมีแนวร่วมหลากหลายกลุ่มเนี่ยนะครับ